นุบาลขอนแก่น น้องซึ่งก็คือลูกเนี่ยเดินมารอตรงประตูฝั่งปหนึ่งจู่ๆมีผู้ชายคนนี้มาดึงแขนไประหว่างนั้นน้องตกใจคุณแม่บรรยายแบบนี้นะคะเพราะว่าไม่รู้จักผู้ชายคนนี้
ปกครองคนอื่นๆที่มารอรับลูกอยู่พอดีมาช่วยไว้ได้ทันขอบคุณมากเลยค่ะตอนนี้น้องปลอดภัยดีต่อไปต้องระวังให้มากกว่านี้นี่คือคำบรรยายของคุณแม่ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะผู้สื่อข่าวเห็นเรื่องนี้
น่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะไปรับรับลูกที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปที่พันตำรวจโทนรวัตรคำพิโลเป็นรองผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่น
จับกลุ่มตัวได้นะคะสำหรับชายที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายสุพินใจสุขอายุสามสิบปีค่ะ
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
นายสุพินถูกจับกลุ่มตัวเขาก็รับสารภาพบอกว่า
เหตุที่ลงมือทำไปแบบนี้เพราะว่าดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยเดินเข้าไปที่หน้าโรงเรียนไปจูงมือเด็กนักเรียนหญิงคนนี้
นอกจากนี้รับสารภาพบอกว่าเคยก่อเหตุลักษณะคล้ายกันแบบนี้แหละ
มารอดักเด็กนักเรียนอยู่หน้าโรงเรียนเคยทำมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง
แต่ที่ผ่านมาไม่ได้หวังจะมีเพศสัมพันธ์หรือว่าจะเอาเด็กไปข่มขืน
แต่ต้องการโชว์สำเร็จความไคร้ต่อหน้าเด็กเท่านั้นเองนะคะ
ฟังเสียงสารภาพของผู้ต้องหาค่ะ
ไปเนี่ยสิจูงไปเฮ็ดหยัง ก็มันก็แค่อยากอยากจับซื่อๆผมบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเขาดอก จูงแขนไปไสจูงแขนไปไส
เข้าไปในซอยนั่นมันบ่ เออเออเออเจ้าอืม เงียนครับยอมรับอยู่ไป ผมยอมรับอยู่ เขารับสารภาพ ผมยอมรับอยู่ ครับ
รับสารภาพแต่โดยดีแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟังโดยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้จะพาเด็กไปข่มขืน

แต่แค่อยากช่วยตัวเองต่อหน้าเด็กเท่านั้นเอง

ทางตำรวจยังฝากเตือนถึงผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นผู้หญิงนะคะ
ควรจะเอาใจใส่สอดส่องดูแลมารับบุตรหลานให้ตรงต่อเวลาโดยเฉพาะหลังเลิกเรียนอย่าทิ้งเวลาให้มากนักนะคะ
เพราะว่าหลังเลิกเรียนนานเดี๋ยวช่วงนั้นจะเปลี่ยวแล้วประมาณห้าโมงเย็นนี้จะเริ่มเปลี่ยวแล้วนะคะ
หากบุตรหลานมารอนานแล้วเดินไปในที่ลับตาคนอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นก็ได้ค่ะครับ